ไก่ทอดเทพาะจังหวัดสงขลา
เขาบอกว่าเป็นของขึ้นชื่อเลยทีเดียวนะครับ
ต้องกินไปพร้อมกับแกงเขียวหวาน

แต่เป็นไก่ทอดที่ทานกับแกงเขียวหวาน

ติดตามได้กับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณอุบลรัฐนวลเนียมผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ประจำอยู่ที่จังหวัดสงขลาครับ ตลอดค่ะวันนี้ฝนพาคุณผู้ชมมาทานไก่ทอดนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าไก่ทอดที่ร้านนี้นะคะ ต้องทานคู่กับ

ทำไมถึงต้องทานคู่กับแกงเขียวหวานมันมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจยังไงเดี๋ยว
มาทานไก่ทอดที่ร้านไก่ทอดเทพาบรูนาเล

ไก่ทอดมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ
แล้วก็ต้องการนำเสนอคุณค่าของสินค้าท้องถิ่นค่ะ

สองสี่ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
ลูกสาวเจ้าเมืองเทพาต้องเป็นห่วงสุขภาพพ่อเขา
เขาก็เลยทอดไก่โดยการเลาะหนังออก
แล้วเมื่อรวมกับวิธีการทอด
มันทำให้ไก่ทอดเทพากรอบนอกนุ่มใน
แล้วก็เมื่อเอาไปทานกับแกงเขียวหวาน

ซึ่งรสชาติแบบนี้มีแต่ที่เทพา
หรือที่พื้นที่ใกล้เคียงที่ได้ทานเท่านั้น
จุดเด่นของไก่ทอดเทพาคือไม่มีหนังกรอบนอกนุ่มใน

เอ๊ะ ทำไมต้องทานคู่กับแกงเขียวหวาน

ก็ยังมีส่วนอื่นๆที่เหลือจากการนำไปทอด
ชาวบ้านที่อำเภอเทพาสมัยก่อนจึงนำไปทำแกงเขียวหวาน
ซึ่งวิธีทานก็จะตักข้าวสวยใส่กระทงใบตอง
ราดด้วยแกงเขียวหวานและตามด้วยไก่ทอดหนึ่งชิ้น
แต่สำหรับร้านนี้เนี่ยได้จัดไว้เป็นชุด
เพื่อลูกค้าจะได้ทานสะดวกนั่นเองค่ะ
การทำงานในร้านไก่ทอดเทพาบัวนาเล
เราผ่านงานวิจัยออกมาหมดว่า
คนในเมืองเขาต้องการรสชาติแบบไหน

ซึ่งโอเคในส่วนของไก่ทอดเทพามันอร่อยอยู่แล้ว

แกงเขียวหวานเขาชอบรสชาติแบบเข้มข้น

รูปแบบหน้าตาของไก่ทอดเทพา

คนในเมืองอาจจะไม่สะดวกในการทาน

มาดีไซน์หน้าตาว่าทั้งหมดต้องออกมาหน้าตาประมาณนี้

หลังจากลองทานไก่ทอดเทพาคู่กับแกงเขียวหวานนะคะ

แต่สมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านจะทานกับข้าวสวย
แต่ที่นี่จะเพิ่มข้าวเหนียวมาด้วย
เพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะทานไก่ทอดคู่กับข้าวเหนียว
ทานไปก็คิดไปนะคะว่าที่ร้านมีวิธีทอดไก่ยังไง
ถึงได้กรอบนอกนุ่มในแบบนี้
ก็แอบไปถามวิธีจากเจ้าของร้านอีกนั่นแหละค่ะ
สมัยโบราณเขาทอดกันแบบสองครั้ง
มันใช้ระยะเวลาในการทอดประมาณครึ่งชั่วโมง
ในร้านก็เลยใช้วิธีการมาทอดที่กระทะเดียว
แต่เอาประสบการณ์ที่เขามาใช้
เราทอดกระทะเดียวเมื่อทอดเสร็จ
ในระดับที่มันไก่มันสุกแล้ว
เราก็ปรับความร้อนขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
เรียกว่าเป็นการทอดให้กรอบแต่อยู่ในกระทะเดียว

ตอนนี้ไก่ทอดเทพาบัวนาเลอยู่ได้สามวัน

แล้วก็วิธีการที่เราไปเพิ่มอุณหภูมิที่สูงขึ้นแบบที่ว่าเนี่ย
เราก็ไปเจอโดยบังเอิญว่ามันเหมือนกับ

นอกจากไก่ทอดเทพาที่เป็นจุดเด่นของร้านแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมาย
ทั้งแกงไตปลา ผัดใบเหลียง ปลากุเลาเค็ม ซึ่งหาทานยากมาก
แล้วก็แกงส้มซึ่งต้องบอกว่านอกจากจะทานที่ร้านได้แล้ว
ยังมีแบบกึ่งสำเร็จรูปให้นำไปแกงที่บ้านได้อีก
ซึ่งคุณเซฟรับรองว่ารสชาติเหมือนในร้านอย่างแน่นอนค่ะ
ไม่เพียงแต่อาหารเท่านั้นนะคะ แต่เครื่องดื่มที่นี่ก็พยายามดึงเอาความเป็นท้องถิ่นออกมาในหลาย ๆ เมนู
ส่วนขนมหวานก็มีโอกาสได้ทานลูกลานลอยแก้ว ผลไม้ที่ ห้าสิบ ปีเนี่ยจะเป็นหนึ่งครั้ง
แต่ที่นี่จะใช้ระบบฟีดเอาไว้ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ทานได้ตลอดทั้งปีเลย
ใครที่ยังไม่เคยทานไก่ทอดเทพาแนะนำให้ไปลองทานกันดูนะคะ ที่ร้านไก่ทอดเทพาบลูนาเลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
จะสั่งเป็นชุดกลับบ้าน หรือว่าจะซื้อเป็นของฝากใส่กล่องแบบนี้ก็ได้ค่ะ
อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน